คุณผู้ชมพาไปดูอีกถนนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร

ที่เข้าสารก็คึกคักใช่ฮะเมื่อวานผมขับรถผ่านไปไม่ได้ลงไปเล่นฮะ

คนเยอะครับแต่ว่ามีการดูแลความปลอดภัย
มีการตั้งด่านตั้งแผงในการที่จะตรวจสอบคนที่จะเข้าไป

ซึ่งบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานที่ถนนเข้าสาร

ตลอดถนนเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
บางคนก็แต่งกายด้วยชุดไทยแต่ส่วนใหญ่ที่เข้าสาร
จะเป็นชุดลายดอกนะครับ
ก็มาพร้อมกับปืนฉีดน้ำเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะฮะ
นี่ก็มีต่างชาติเยอะเลยนะครับ
ประชาชนที่มาเล่นน้ำบริเวณถนนเข้าสาร
ก็ผ่านจุดคัดกรองที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้
อย่างที่บอกไปเข้มงวดเหมือนกัน
จุดนะครับก็คือที่แยกวงเวียน สิบสาม ห้าง
แยกข้อกลัวแยกบางลำพูหน้าวัดชนะสงคราม
แล้วก็แยกรามบุตรีเพื่อตรวจค้นอาวุธ

รวมถึงตรวจยึดแป้งดินสอพองเครื่องดื่มแอลกอฮอล

แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ

ขณะเดียวกันตำรวจได้ปรับแผนให้เจ้าหน้าที่เดินตรวจตรา

เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้มาเล่นน้ำสงกราน
เจ้าหน้าที่ที่เดินตรวจตรานี่ก็จะเปียกหน่อย

ประชาชนเขาฉีดน้ำเขาชอบแซวตำรวจนะครับ
สำหรับใครที่พลาดเล่นน้ำสงกรานที่เข้าสารนะครับ
แน่นอนวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวัน
ก็เริ่มเล่นกันตั้งแต่เที่ยงวันเลยนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชน
เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานที่เข้าสาร
แนะนำนะให้ใช้บริการรถขนส่งสาธารณะ
และให้นำถุงกันน้ำที่ใส่โทรศัพท์ไว้ด้านในเสื้อ

ด้านในเสื้อเหมือนที่ฝรั่งท่านนี้เมื่อกี้นะ
ใส่เข้าไว้ด้านในเสื้อเลยอย่าห้อยข้างนอก
คือบางคนเนี่ยห้อยข้างนอกห้อยข้างหน้าบ้างห้อยข้างหลังบ้าง
บางทีมิจฉาชีพเขามาตัดสายไปเลยนะ

แล้วก็เมื่อกี้กระเป๋ากันน้ำยังเห็นสะพายกันข้างหลังอยู่นะฮะ
ระวังกันด้วยทรัพย์สินของท่านเองนะครับ